ไม่มีใครแก่เกินไปที่จะเปลี่ยนอาชีพ
แต่พวกเราสามคนคงจะอ่านข่าวต่อไปเรื่อย
ตราบใดที่ช่องยังต้องการแล้วคนดูยังอยากดูอยู่

บอกว่าทำงานประจำเป็นลูกน้องเขา

ไม่ไหวอยู่กรุงเทพไม่ไหวกลับบ้านดีกว่า

ก็ยังไม่ไหวอีกอยากเป็นนายตัวเอง

ขายขนมจีบกับเตี๋ยวหลอดดีกว่าพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง นะ อ่า

ซึ้งนึ่งขนมขนมจีบอะนะ

ใครเรียกก็จอดใครเรียกก็จอดอย่าขี่เร็วนะพี่เดี๋ยวเรียกไม่ทันเจอแด
เจอฝนไม่หวั่นครับ แล้วเขาทำคลิปแบบนี้มาลงใน ติ๊กต็อก นะ มีเสียงบรรยายในคลิปด้วยไว้สร้างแรงบันดาลใจให้กับตนเอง

พี่เบิร์ตขายนมจีบกันดีกว่า อะไรนะ

ทำไม อะ เออ เพราะ ว่ายอดคนตาม TikTok เขาถึงเกณฑ์แล้ว

ก็ขายติ๊กต๊อกแล้วได้ตังค์
ไม่ใช่ขายขนมจีบแล้วไปได้ยอดติ๊กต๊อกยังไงอะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ขายขนมจีบขายเตี๋ยวหลอดเนี่ย

ไปเจอที่ลานอเนกประสงค์สระกลางเมืองเพชรชบูรณ์ครับ

เขาชื่อพงศธรสารีแปลง
อายุสามสิบสองปีเป็นชาวตะบนน้ำร้อนอำเภอเมืองเพชรชบูรณ์
ก็เล่าให้ฟังว่าพี่ผมเคยทำงานที่กรุงเทพ

ค่าครองชีพมันสูงไม่มีอิสระด้วย
ลาออกไปเป็นลูกจ้างร้านเตี๋ยวที่บ้านเกิดดีกว่า

ปรึกษาแม่ปรึกษาน้องสาว

แล้วผู้หญิงเนี่ยที่กุลีกุจอเตรียมขายของอยู่น่ะนั่นก็น้องสาวนะ
ด้วย เขาคิดค้นสูตรขนมจีบก๋วยเตี๋ยวหลอดเอ๊ ซีอิ๊วเยอะไปเพราะว่าอะลดหน่อยลดหน่อยสุดท้ายได้รสที่ ได้สูตรที่พอใจแล้ว

บางวันก็มาขายคนเดียวบางวันน้องมาช่วยด้วยช่วยพี่ด้วย

โชคดีว่าลูกค้ามาอุดหนุนตลอดไม่ได้โชคดีหรอกพี่

น้องสาว พี่พงศธร พี่พงศธรน้องชื่ออะไรอะเออเป็นกำลัง เฮ้ยเดี๋ยวโฟกัสที่ พี่เขาดิ

สิบบาทเองชิ้นละสองบาท ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ย
เตี๋ยวหลอดเนี่ยหนึ่งกล่องมีสองชิ้นกล่องละสามสิบห้าบาท ถ้าใคร
ตังค์ไม่พอเนี่ยขาดไปห้าบาทสิบบาทไม่เป็นไรนะ
เออเขาไม่คิดเต็มราคาด้วย
หรือคนเร่ร่อนคนขอทานผ่านมา
พี่ขอกินฟรีหน่อยดิเขาก็ให้นะ
แม้ว่าทุกวันนี้ลำบากแต่เขาก็ไม่ย่อท้อนะ
เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่สนุกแล้วก็ทำแล้ว
มีความสุขดีใจที่ทำคลิปออกมา
คนมาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะครับ